เอาล่ะคุณผู้ชมมาที่เรื่องของวัฒนธรรมกันหน่อย

รองเงงค่ะเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้าน
ที่ต้องบอกว่าตอนนี้มันหาชมได้ยากมากแล้ว
แต่เมื่อสักครู่เราเกิดให้ดูกันก่อนไงเรียกน้ำย่อย

แล้วนี่ผมมีภาพมาให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
ดูว่าน้องใบตองเขารักในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรมมากมาย ขนาดไหนถูกต้อง

ใครจะไปเชื่อครับว่านี่คือน้องใบตอง

จักรแร้ดำมากเลย เดี๋ยวมันเป็นเงา ก็ไม่ได้อย่างนั้น
มันเป็นเงาใช่ไหม ไม่ได้ให้ดูจักรแล้ให้ดูว่าเขาท่าทางการร่ายรำของเขาเนี่ยเป็นไง ทาแป้งแล้วดูสิ
สวยงามขนาดไหน ใช่ไหมเห็นหน้าตาแบบนี้รำเป็นนะคะ
นี่ภาพนี้นี่ผมบอกเลยนะตั้งแต่ปีอะไรนะ ประมาณ
หนึ่งพันเก้าร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเก่าไป

ไหนนะตอนนี้อายุเท่าไหร่ น่าจะปีห้าหกค่ะ
อันนี้คือแต่งตัวแสดงอะไรคะ
นี่เป็นการรำเงาะกับรจนาเมื่อสักครู่นี้นะดิฉันเล่นเป็นเงาะ
นี่แหละนี่แหละ อันนี้เป็นการแสดงประยุกต์แล้วค่ะ
เป็นนาตสินไทยร่วมสมัย ดูสิคุณชนะดูวงแขนดูมือเขาอ่อน
ดูหน้าผากสิครับกว้างมาก อันนั้นไม่ใช่อันนั้นที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์
แต่คือหน้าผากเขารับทรัพย์ ค่ะโงเห้ง เออหน้าตา

นี่อันนี้นี่
นี่ผมบอกเลยว่าภาพนี้มีที่มานะครับ ยังไงคะ

คุณพ่อของเขานั้นถูกลอตเตอรี่

ถูกลอตเตอรี่ไม่ต้องไปแก้บนอะไร อันนี้เหรอดิฉันว่าน่าจะสิบกว่าขวบ โอ้นี่รำ
คือคุณแม่เขียนไว้ในสมุดบันทึกว่า
น้องใบตองชอบรำตั้งแต่แบบแบบเบาะ

คือตอนเด็กจะนอนแบบอย่างนี้คุณ

ไม่ถ้าท่านนางรำอย่างนี้ผมว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องตกใจแล้วแหละว่า
น้องใบตองอาจจะมีอาการประหลาดอะไรสักอย่าง

น่ารักแสดงว่าคุณเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เรื่องนี้
ใช่เรียกน้ำย่อยกันไปก่อนดิฉันว่าดิฉันอาจจะเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค
เรื่องของการรำใช่ไหมแต่คณะรองเงงคณะพรสวรรค์ของแม่จิ้วประมงกิจเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคืออยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็เรียกได้ว่าปัจจุบันนี้
การแสดงลองเงงแบบนี้นะมันหาดูได้ยากมากแล้วค่ะ
ก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คณะเท่านั้นนะคะซึ่งแต่ละคณะมันก็มีวิธีการแสดงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
และที่สำคัญเลยคณะรองเงงคณะนี้เขาเป็นชาวอุรักราโวย
ใช่แล้วค่ะคืออาชีพของชาวอุรักราโวยก็คือการประมงการล่องเรือไปเรื่อย
ปัจจุบันนี้เขามาตั้งรกรากมาตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดภูเก็ตแล้วอยู่ในเกาะภูเก็ตนี่แหละค่ะ
แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะใบตองจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูซิว่าการรำรองเงงของคณะแม่จิ้วเนี่ยที่เขาขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งอันดามันเนี่ยนะคะ
ราชินีรองเงงแห่งอันดามันคนนี้นะคะจะมีเทคนิคมีลีลาแล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะคะ
ไปชมความภาคภูมิใจนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ครับ
เสียงเพลงแปลกหูดูไม่คุ้นตากับจังหวะก้าวขาลีลาอ่อนช้อยแบบนี้
นี่แหละค่ะ รองเงง ศิลปะการแสดงพื้นบ้านทางภาคใต้
ใบตองในฐานะลูกหลานชาวใต้คนหนึ่งซึ่งเคยได้ฝึกรองเงง
วันนี้จึงตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะกำลังจะได้พบกับ
ราชินีรองเงงแห่งอันดามัน แม่จิ้วประมงกิจค่ะ
ฉายาไม่ธรรมดาแบบนี้ก็เพราะว่าแม่จิ้ว
ตระเวนเล่นรองเงงตั้งแต่สาวๆไปทั่วท้องทะเลอันดามันเลยล่ะค่ะ
และนอกจากราชินีรองเงงแล้ว วันนี้ใบตองยังได้พบกับ
คลื่นลูกใหม่แห่งวงการรองเงงน้องโชค
หลานชายแท้ของแม่จิ้วด้วยล่ะค่ะ

แล้วภาษาที่เราใช้ในการร้องของที่นี่ก็จะเป็นภาษา

ลีลาของใบตอง

ไหมคะ

ศิลปะพื้นบ้านการแสดงท้องถิ่นแบบนี้
ถึงจะดูไม่ทันสมัยไม่ตามกระแส
แต่ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์และรากเงาของตัวเราได้เป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งนับวันก็ยิ่งหาดูได้ยาก
และความหายากนี่แหละค่ะทำให้กลายเป็นความโดดเด่น
เหมือนอย่างแม่จิ้วราชินีรองเงงแห่งอันดามัน
และน้องโชค เจ้าชายรองเงงแห่งอันดามันค่ะ